เป็นชายวัยสี่สิบสองปีค่ะทำทีเป็นคนที่มีจิตอาสา
ไปคอยโบกรถให้กับคนที่มาทำธุระในตัวเมืองจังหวัดนครนายก
จากนั้นก็ไปเรียกเก็บเงินนะคะทำให้คนแถวนั้นเขาเดือดร้อน
จนต้องเรียกตำรวจมาจัดการเอาผิดค่ะ

คนนี้แหละค่ะนายสุภชัยลอยดาราอายุสี่สิบสองปีเนี่ยค่ะถูกรวบทันควันเลย
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้หลังจากนั้นก็แจ้งเจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มตัว
หลังชาวบ้านร้องเรียนว่าพบเห็นนายสุภชัยเนี่ยทำทีคล้ายเป็นคนที่มีจิตอาสาค่ะ

ไม่ใช่ค่ะมันเป็นที่สาธารณะไงคะ
เออแล้วก็ไปทำเนียนนะคะโบกรถให้เขาแล้วก็ไปเรียกรับเงิน
แถวตัวเมืองนครนายกข้างธนาคารธนชาติสาขานครนายกอะค่ะ
ตอนแรกเนี่ยนะพอเห็นตำรวจเนี่ยนะ
นายสุภาชัยพยายามจะขี่รถจักรยานหนีค่ะ
แต่ว่าตำรวจก็คุมตัวเอาไว้ได้ทัน
เจ้าตัวเนี่ยเล่าว่าเขาเป็นชาวจังหวัดลบบุรี
มาได้ภรรยาอยู่ที่นี่ตอนนี้ตกงาน
ก็เลยมาโบกรถมาเรียกเก็บค่าจอดรถ
เพื่อนำเงินไปซื้อเหล้าขาวมาดื่ม
เบื้องต้นตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนแล้วก็ทำประวัติเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ส่วนทางด้านของในตุ้มสมบูรณ์สุขหรือว่าตุ้มตลับพระ
เล่าว่าเห็นชายคนนี้มานานกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้ว
ชอบมาช่วยอำนวยการจราจรให้กับรถยนต์ที่มาจอดทำธุระในตัวเมือง
จากนั้นก็จะไปเคาะกระจกก๊อกก๊อกก๊อก

บางรายเนี่ยก็ยอมให้โดยดีค่ะตัดความรำคาญไป
บางรายไม่ยอมก็แจ้งตำรวจให้มาจับกุมตัวต่อไปแบบนี้ล่ะค่ะ